เริ่มแรกมาเริ่มที่เรื่องในกรุงเทพกันก่อน
คุณผู้ชมครับกับเรื่องของการปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ทางด้านของตำรวจจราจรเริ่มปิดเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม
แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นเช้าวันแรกของวันทำงานที่ปิด

จะเห็นหลายคนโพสต์ทั้งภาพ แล้วก็ข้อความต่างๆนะคะเกี่ยวกับสภาพจราจรที่ค่อนข้างติดขัดในบริเวณนั้นค่ะ ครับ
ใช่ครับบางคนบอกว่าติดตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ติดผลพวงไปหลายเส้นทางนะครับ
ด้านของตำรวจเองก็จะเพิ่มเวลาในการปล่อยสัญญาณไฟจราจรเพื่อช่วยการระบายรถนั่นเองครับ
ภายหลังจากที่กองบังคับการตำรวจจราจรทดลองการปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินเสมือนจริง
ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นวันแรก วันนี้ถือว่าเป็นเช้าวันแรกของการปิดเส้นทางนี้ครับ
พบว่าปริมาณของรถในแต่ละเส้นทางนั้นที่มุ่งหน้าสู่แยกรัชโยธินค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งขาเข้าจากแยกประชานุกูลทำให้ตำรวจจราจรนั้นต้องเพิ่มระยะเวลาในการปล่อยสัญญาณไฟ
ไฟเขียวไฟแดงครับแล้วก็ปล่อยรถแต่ละเส้นทางให้มีรถเนี่ยจำนวนสะสมลดน้อยลงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีรถสะสมค่อนข้างมากเหมือนกัน
โดยเพิ่มเวลาในการปล่อยจาก หกสิบ วินาทีเป็น เจ็ดสิบ วินาทีครับ
เพื่อระบายรถในชั่วโมงเร่งด่วน
สำหรับเส้นทางเลี่ยงการจราจรติดขัดจากสะพานนะครับ
จากการปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ให้ใช้เส้นทางหลักเจ็ดสายครับ
ได้แก่ถนนลาดพร้าวถนนวิภาวดีบรังสิต
ถนนเกษตรนวมินถนนสุธิศาล
ถนนลาดพร้าววังหินซอยโชคชัย
แล้วก็ทางพิเศษศรีรัฐนะครับ
ส่วนเส้นทางหลีกเลี่ยงบริเวณแยกรัชโยธิน
กรณีการที่คุณผู้ชมนั้นมาจากรัชดาพิเศษขาเข้าให้เลี้ยวซ้าย

่งหน้าไปยังวงเวียนบางเขตนะครับ
ก็สามารถไปลัดเข้าซอยรัชดา สี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบหกทับหนึ่ง ได้

หรือว่าไปเข้าซอยรัชดา สี่สิบหก เพื่อไปออกพหลโยธิน สามสิบสาม ก็ได้ครับ
กรณีคุณผู้ชมมาจากถนนพระหลโยธินขาเข้านะครับ
ก็ให้เลี้ยวซ้ายไปทางรัชดามุ่งหน้าพระรามเก้า
ก็สามารถไปออกซอยพระหลโยธิน สามสิบ เพื่อไปออกซอยรัชดา สามสิบหก ได้ครับ
และกรณีคุณผู้ชมมาจากวิภาวดีรังสิต
หรือว่าถนนประหลโยธินสามารถเข้าซอยวิภาวดีซอย๓๐

หรือจะเข้าซอยวิภาวดี สามสิบสอง แล้วก็ไปออกซอยพหลโยธิน ยี่สิบสาม ก็ได้ครับ

ก็จะดูเรื่องของปริมาณแล้วก็นับจำนวนของรถที่เข้าไปสะสมนะครับ
จากนั้นก็จะมีการปิดต่อเนื่องกันไปนะครับ

คณะอนุกรรมการก็จะพิจารณาผลกระทบในการบรื้อถอนสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ประชุมกันเพื่อหามรืออีกครั้งถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น
และวางแผนต่อไปว่าจะปิดสะพานถาวรหรือไม่ครับ
ค่ะ ก็สรุปก็คือปิดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา สี่ ทุ่มจนถึง สี่ ทุ่มของวันที่ หก ธันวาคม ใช่ครับ
เช้าวันที่เจ็ดธันวาคมก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ
เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งนะคะ